และแล้วเราก็จะพาไปดูอีกหนึ่งความเชื่อ
เมื่อวานนี้เนี่ยดิฉันเล่าไปว่าที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะ
เขามีการจัดทำหุ่นต่างเพื่อไล่ผีแม่ม่าย
เขาเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยผีแม่ม่ายออกมาอารวาสในหมู่บ้าน
ทำให้มีผู้ชายในหมู่บ้านตายไปแล้วสามคน
ก็เลยมีการนำเสื้อสีแดงประหลัดขีกเนี่ย
แขวนมาตั้งไว้ที่หน้าหมู่บ้านกันใช่ไหมคะหน้าบ้านเรือน
และเขาบอกว่าจะต้องมีการรีบทำพิธี
เพราะว่าทำพิธีเนี่ยเสริมสิริมงคลค่ะ

และตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดทำพิธีนี้ขึ้นแล้วคุณผู้ชม

ตามไปดูกันต่อนะคะที่บ้านโนนบุภาหมู่ที่

ตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน
คือขวัญภาวะกันมากเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังไปเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีผู้ชายเสียชีวิตไปสามคนติดติดกันแบบที่ไม่ทราบสาเหตุนะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของผีแม่ม่ายแน่เลย
เพราะมีคนเห็นดวงไฟประหลาดลอยอยู่ตอนกลางคืน
แล้วก็ฝันเห็นมนุษย์ผิวสีคล้ำดำรูปร่างสูงใหญ่
หลังจากนั้นผู้ชายในหมู่บ้านก็เสียชีวิตติดต่อกันนะคะ
ก็เลยนำเสื้อสีแดงประหลัดขิกมาแขวนมาตั้งไว้หน้าบ้าน
ที่ดิฉันบอกและก็ได้มีการทำพิธีทำบุญใหญ่ประจำหมู่บ้าน
และทำพิธีขับไล่ผีแม่ม่ายออกจากหมู่บ้านนั่นเองนี่คือผี
ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่ะผีผีแดงก็มา ครับ
ผีแม่ม่ายก็มานะคะพิธีกรรมนั้นน่ะ
ก็จะมีพระสงฆ์ในพื้นที่มาร่วมสวดมนต์ทำพิธี
เขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรมพึ่งพันน้ำมันหมื่นแล้วก็นำเปลือกหอยที่ร้อยไว้เนี่ย
มารวมกันด้วยเพื่อเป็นเครื่องบูชาในการปราบผีแม่ม่าย
ชาวบ้านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีจะต้องสวมสายสินนะคะ
สวมสายสินเอาไว้บนศีรษะตลอดเวลา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บครับ
ชาวบ้านก็จะนำสายสินเนี่ยค่ะนำทงน้ำมนต์เทียนไขผ้ายัน
และเครื่องรางต่างต่างกลับไปเก็บไว้ที่บ้าน
เพื่อป้องกันผีแม่ม่ายเข้ามานี่เป็นความเชื่อของเขานะ
และยังได้นำไม้ที่ลงยันเนี่ยไปปักไว้ตามทางเข้าหมู่บ้านทุกจุดทุกจุด
เพื่อป้องกันผีแม่ม่ายจะย้อนกลับมาเอาชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่อีก
เพื่อความสบายใจแหละทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดก็คือทำเพื่อความสบายใจแล้วก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านในชุมชนด้วย
ครับ หลังจากที่มีการทำพิธีความเชื่อทางศาสนากันไปแล้ว ยังไง
ก็มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคุณเขามีขบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือจะมาทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาลสิน
เขาเข้ามาดูแลชาวบ้านอีกทีนึงให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขดำเนินการจัดตั้งศูนย์ตรวจสุขภาพของคนในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไปเลยยาวจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
แล้วก็จะมาให้ข้อมูลด้านสุขศึกษาให้ข้อมูลความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองและหัวใจและการดูแลรักษาสุขภาพกับประชาชนในหมู่บ้านในชุมชน
รวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพการทำสวนยางพาราเกี่ยวกับอันตรายจากการไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเอง
จากการกรีดยางพารา นี่ทุกอย่างนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเติมน้ำกรดอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วก็แนะนำเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดการเกิดโรคแทรกซ้อน
แล้วก็ออกพื้นที่เยี่ยมเยี่ยนบ้านผู้เสียชีวิตทั้งสามรายทั้งหมดเนี่ยค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะของคนที่อยู่ในชุมชน
แล้วก็มีการจัดทีมดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตมีการดูแลเรื่องของความเครียดซึมเศร้าจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านนะคะมีพิธีกรรมการทำบุญแก้เคล็ดกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังมีขบวนการแบบวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดูแลกันอีกทางหนึ่ง
คาดว่านะสถานการณ์ในหมู่บ้านในชุมชนนี้จะดีขึ้นเร็วนี้
เพราะว่าจริงแล้วมันก็ต้องเยียวยาทางด้านสภาพจิตใจด้วยใช่ไหมคุณ
แล้วก็เรื่องของทางวิทยาศาสตร์ด้วยก็ต้องเข้ามาดูแลว่ามันอาจจะเกิดโรคระบาดอะไรในหมู่บ้านหรือเปล่า
ถูกไหมเขาก็จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูล
ต้องชื่นชมนะเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐนะครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนล่ะชาวบ้านเขามีความเชื่อของเขา
เราจะไปเปลี่ยนความเชื่อของเขาที่เขาเชื่อกันมายาวนานเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเชื่อเรื่องนี้แล้วทำเพื่อความสบายใจก็ทำไปไม่เป็นไร
แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองเขาก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพ
ดูกันเลยแต่ละคนเป็นยังไง แล้วที่ต้องเยียวยาก็คือเรื่องสภาพจิตใจไง
คือบางทีเนี่ยนะในหมู่บ้านเล็กเนี่ยมีคนเสียชีวิตพร้อมกันมันทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีสภาพจิตใจที่แย่และห่อเหี่ยวแล้วว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ต้องไปเยียวยาผู้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยว่าจะได้สุขภาพจิตดีขึ้นไม่วิตกกังวลจนเกินไปหรือว่าถ้าวิตกกังวลเครียดแล้วก็จะป่วยไปอีกคนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็ดูแลกันอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่นะคะแล้วก็อยู่เคียงข้างประชาชนแหละนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านสาธารณสุข
รวมไปถึงด้านความเชื่อก็คู่กันไปด้วยนะ